คงจะไม่ได้มีแค่พี่เกรทคนเดียวแล้วคุณผู้ชมค่ะ มีอีกหนึ่งหนุ่มแล้วนี่โค ตะ เออหล่อ มากเออ ซี เอฟ อะค่ะ ไม่ ได้ ซี เอฟ ไม่ได้ คือเรื่องของเรื่องคุณผู้ชมค่ะ อ้าว เฮ้ย นักมวยคนนี้หล่อมากนะเชอรี่ เขาแบบ หล่อน่า รัก อะ
จุดสปาร์คของสองคนนี้คือเขามีโอกาสทำคอนเทนต์ด้วยกัน

นี่แหละ มาคอย take care ดูแลพาไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง
ดิสนีแลนด์เหงาคนเดียวจู่ก็มีคนพาไปเที่ยวคุณดูดิ
เขาไปเป็นแก๊งเลย แล้วแจ็คกี้บอกว่าพี่อันนี้บอกเล่าเฉยๆนะ แต่เพื่อนเขาก็หล่อนะ
ไม่ได้มาอวดนะคะแต่มีเขาแล้วมันอบอุ่นหัวใจว่างี้
พอนักข่าวถามคุณผู้ชมว่าเอาดีแจ๊กกี้โคตะดูแลดีขนาดนี้
มันเกินเพื่อนหรือเปล่ามีหวั่นไหวอะไรหรือเปล่า
คุณผู้ชมไปพร้อมกันค่ะเราไปจับสังเกตแจ๊กกี้คนสวยกันดีกว่า
ว่าชีจะตอบแล้วมีอะไรเป็นพิรุธหรือเปล่าไปจ้า

ประทับใจ

ยัร่าวว้างใจ

เขาทำไว้ได้ค่อนข้างดีมาก
เท่ากับที่เขาดูแลเราเลย สวัสดี

โคตะเนี่ยจะหยอดกลับหรือว่าคิดจริงหรืออะไรจริงนะ

มีการหย่าล้างมีแฟนมีอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคะ
นี่แหละจ้ะหรือว่ากาดอกจันทร์ตรงนี้คุณผู้ชม
ผู้ชายที่ข้ามน้ำข้ามทะเลมา

โคตะเขาบินมาต่อยมวยบ้านเราอยู่บ่อย
หรือมันจะเข้าแก๊ปกับที่หมอดูบอก
แจ๊กกี้โคตะโคตะแจ๊กกี้ก็ไม่ติด

แล้วทีนี้แจ๊กกี้เขาก็ถามโคตะว่า

โคตะตอบแบบไม่ต้องคิดเลยภายในสามวินาที
สเปค เป็นดิฉันม้วนหลังไปแล้วนะ
เขาแจ๊กกะลีนเหมือนกันนะนี่แจ๊กกี้เหมือนกันนะ